คุณผู้ชมคะเราได้พูดถึงเด็กหลายอย่างในหลายมุมมอง
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินอกจากได้เห็นรอยยิ้มของเด็กแล้ว
แต่คุณผู้ชมคะมีเด็กบางส่วนที่เขาไม่ได้สนุกสนาน
ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมไม่ได้มีรอยยิ้มอะไรมากเท่าไหร่ในวันเด็กแห่งชาติ
เพราะว่าจะต้องช่วยเหลือครอบครัวจะต้องทำงานหาเงินช่วยครอบครัว
น้องคนนี้ค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะอยู่มหนึ่งสู้ชีวิตมาก
ต้องปั่นจักรยานขายขนมปังหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นต่อวัน
หารายได้มาช่วยเหลือครอบครัวน้องตังตังค่ะ
เด็กชายชัยรักอายุสิบสามเองนะคะอยู่มหนึ่ง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพปั่นจักรยานคันเก่าคู่ใจ
แล้วก็จะมีกล่องใส่ขนมปังเอาไปขาย
ไปตามถนนเขตเทศบาลเมืองขลุงระยะทางสามกิโลที่จันทบุรีนะคะ ครับ
ทุกวันทำแบบนี้ทุกวันค่ะหารายได้เสริม
คุณผู้ชมแล้วน้องไม่ได้ขายขนมปังอย่างเดียวนะ
ขายขนมปังเสร็จมาช่วยงานบ้านอีก
เก็บของที่บ้านช่วยทำความสะอาดร้าน
ร้านก็อยู่ในพื้นที่อำเภอขลุงนะคะ
คุณแม่บุญธรรมของน้องต่างนางสาวธีรภาเล่าให้ฟังว่าน้องลำบากตั้งแต่เด็ก
คือพ่อกับแม่แยกทางกันน้องเนี่ยมาอยู่กับพ่อ
แล้วก็จะออกไปขายพวงมาลัยที่แยกไฟแดงจังหวัดชนบุรี
คุณผู้ชมค่ะน้องขายพวงมาลัยตั้งแต่เจ็ดขวบ
หลังจากนั้นเนี่ยน้องตังสูญเสียคุณพ่อไปค่ะ
คุณพ่อคือเสียชีวิตนะคะน้องก็เคว้งเลย
น้องเนี่ยก็เป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องของนางสาวธิราภา
เธอเลยบอกว่าเธอไปคุยกับสามีว่าเอายังไงดี
เป็นญาติกันสงสารเด็กมากเลยเลยรับมาเป็นลูกบุญธรรม
คุณธิรภาก็น่ารักเนาะรับน้องมาเป็นลูกบุญธรรมนะคะ
ก็ดูแลน้องขยันมากกลับจากโรงเรียน
มาช่วยที่บ้านขายอาหารมาช่วยขายขนมปัง
ตอนแรกเดินขายนะคะแล้วอยากขายให้มากขึ้น
ก็ปั่นจักรยานขายเอากล่องใส่ขนมปังไปด้วย
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบชิ้นขายหมดทุกวัน
ขายหมดปุ๊บไม่เอาเงินไปใช้เลยสักบาทนะ
น้องเอามาให้แม่บุญธรรมหมดเลย
ถ้าสามโมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาละ
อาบน้ำลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วเขาก็จะมาเอาขนมปังเราไปขายหมดเลย
ขายหมดเลย คือทุกเย็นเลยเหรอครับ หมดเลย ไม่เคยเหลือสักวัน
อย่างตังนี้เวลาที่ว่า ตามวัยของเขาอะ
ที่เขาจะต้องแบบไปวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้

แล้วก็ไปดูรถจักรยานคู่ใจของน้องตังนะคะ
ที่เราบอกว่าค่อนข้างเก่าแต่เป็นจักรยานคู่ใจ
ก็เก่ามากจริงคุณผู้ชมลองดูค่ะ

ดอกยางมันแทบไม่มีเนอะล้อหน้าล้อหลังเนอะ
คือแบบมันโอ้โหมันสึกไปหมดแล้วอะ
ก็ถามน้องนะว่าอยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไหมเห็น
น้องเรียนก็ต้องมาทำงานมาขายของมาอะไร
น้องบอกไม่ค่อยอยากไปเที่ยว

ก็อาจจะขอแม่บุญธรรมบ้างเป็นครั้งคราว
แต่ไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนสักเท่าไหร่
ครับปกติเรากลับมาเรามาช่วยขายของทุกวันเลยเหรอครับ
ครับผมทุกวันครับเพราะว่าอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับผม

ไม่ครับผมถ้าถ้าอยากเที่ยวกับเพื่อน

อืมเป็นบางครั้ง ครับ ครับ
ปกติเราขายกี่อันวันละวันละกี่อันหมด
ประมาณ วันละ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบครับผม

ผม โอ้โหแล้วเอาตังค์ไปทำอะไรอะ
ก็ให้ให้แม่หมดเลยครับผม
วันหนึ่งเราปั่นไกลไหมปั่นไปถึงไหนลูก
จากก็ถ้าไกลสุดก็จากนี่ไปถึงป่าชายเลนครับผม

ทุกวัน เราขายของเสร็จแล้วทำไงต่อ ครับผม
ขายของเสร็จกลับมาก็
ช่วยแม่ช่วยพ่อแม่เก็บร้านครับผมแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำ

แล้ววันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติใช่ไหมคะ
น้องตังก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานวันเด็กเหมือนกันนะ

ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตว่าขอตามไปเก็บภาพได้ไหม
แต่ทีมข่าวของเราก็อยากจะให้น้องมีความสุขเนอะ

ก็ขออนุญาตถ่ายภาพแบบห่างก็แล้วกัน
ก็บอกให้น้องได้ไปสนุกกับเพื่อน
ได้มีรอยยิ้มบ้างนี่ไปร่วมกิจกรรมอย่างนี้ค่ะ

วันเด็กของเราแต่ละคนนี่ไม่เท่ากันจริงๆ

บางคนก็อาจจะสนุกได้แบบภายใต้เงื่อนไขที่จำกัด